ท่านประธานผ่านไปยังพี่น้องประชาชน

ขออภัยอย่างที่สุดครับ
ต่อครอบครัวของผู้ป่วยที่

อย่างยิ่งที่ไม่สามารถรักษาชีวิตของท่านเหล่านั้นไว้ได้
ท่านประธานครับ พื้นที่การระบาดสูงสุดของประเทศไทย
คือในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ
ในเขตกรุงเทพมหานคร กระทรวงสาธารณสุข
ไม่ได้ควบคุมบริหารหรือกำกับดูแลด้านการสาธารณสุข
เนื่องจากกรุงเทพมหานคร มีการบริหารราชการเป็นเอกเทศ
กรุงเทพมหานคร ท่านในเรื่องกระทรวงในในเรื่องของการสาธารณสุข
เสียเปรียบต่างจังหวัดครับท่านประธาน
กรุงเทพมหานครไม่มีระบบการสาธารณสุขที่กระจายลงไปจนถึงชุมชน
เหมือนกับ ทุกจังหวัดในประเทศไทย
ทุกจังหวัดในประเทศไทย เรามีโรงพยาบาล จังหวัด
บางแห่งเป็นโรงพยาบาลศูนย์ มีโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลอำเภอ
มี ลงไปถึงสถานีอนามัยที่ตอนนี้ยกระดับเป็น
รพสตโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบล
แล้วยังมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดครับ
ก็เปรียบเสมือนเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ทางด้านการสาธารณสุข
และยังมีสาธารณสุขอำเภอ ที่สำคัญที่สุด
แต่ละจังหวัดแต่ละหมู่บ้านมีพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
หรืออสมช่วยกันทำงานครับ
ดังนั้นเมื่อเทียบกันกับกรุงเทพมหานคร
เมื่อมีเหตุการณ์ที่ผู้ป่วย เยอะขนาดนี้
ระบบสาธารณสุขของกรุงเทพมหานครล้นครับ
ล้นเกินกว่าที่จะรองรับได้
จึงมีเหตุการณ์ที่มีการ รอเตียงอยู่ที่บ้าน
มีปัญหาเตียงล้นเข้าไม่ถึงหมอไม่ถึงยา
เกินกำลังที่ระบบการโครงสร้างสาธารณสุขของกทมจะรองรับได้
แต่กระทรวงสาธารณสุขผมทราบครับ
ทุกท่านบอกอยู่แล้วว่าหนีความรับผิดชอบปัดความรับผิดชอบไม่ได้
เพราะชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นกระทรวงสาธารณสุข
ไม่ใช่เป็นกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทย
ยกเว้นกรุงเทพมหานคร ไม่ใช่
มันเป็นกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยนะครับ
จะไปทำตัวแบบเป็นธุระไม่ใช่ก็ไม่ได้
ได้ดำเนินการสนับสนุนกิจการ ภารกิจด้านสาธารณสุขทุกรูปแบบครับ
ซึ่งเป็นการทลายคอขวดนะครับเพื่อให้ผู้ป่วยที่รอเตียง
รอรถพยาบาลมารับเนี่ย ได้มาที่ศูนย์นิมิบุตรเลย
เราก็จะได้ทำการดูแลในเบื้องต้นแล้วก็จัดส่งต่อไป
ถึงเรียกว่าเป็นศูนย์แรกรับนะครับเมื่อมีคิวมีเตียงว่างหาได้แล้ว
ก็ส่งให้เขาไปตามสถานพยาบาลที่เหมาะสมกับเขา ศูนย์ผู้ป่วยติดเชื้อ
นิมิบุตรที่ตรงข้างมาบุญคลองนี่แหละครับ เป็นต้นแบบของ การทำ
อยู่กับบ้านหรือในชุมชน แต่พวกเขาเหล่านั้น จะได้รับการขึ้นทะเบียน
และดูแลรักษาภายใต้ระบบประกันสุขภาพครับ มีการเตรียมการส่งต่อผู้ป่วย
ไปยังโรงพยาบาลหากเขามีอาการหนัก
มีการจัดส่งอาหารและเวชภัณฑ์ มีการดูแลของแพทย์อย่างทั่วถึง
นอกจากนี้ ด้วยความห่วงใย
ความ แออัดของระบบการสาธารณสุขในกรุงเทพมหานคร
ผมก็ได้ขอให้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามขนาดใหญ่
ซึ่งสามารถรองรับผู้ป่วยได้เป็นจำนวนมาก
เพื่อให้มีความพร้อม พร้อมจนถึงขนาดที่ว่า
ไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลสนามที่ เพียงแต่เอาผู้ผู้ป่วยมากักตัวมาให้ยามาถึงหมอ
แต่ต้องพร้อมถึงขนาดที่มีห้องแยกห้องกัก มีออกซิเจน
และสุดท้ายต้องมีถึงระดับห้อง ไอ ซี ยู
เพื่อดูแลให้ผู้ป่วยที่มีอาการหนักมาก ได้รับการ รักษาพยาบาล ให้ดีที่สุด
เป็นการลดภาระของโรงพยาบาลต่างๆในกท
ม โรงพยาบาลแห่งนี้ จึงมีชื่อว่าโรงพยาบาลสนามบุษราคัม
บุษราคำก็คือสีเหลืองก็คือรับผู้ป่วยที่สีเหลืองขึ้นไปมารักษา
ส่วนใหญ่หายครับ ตอนนี้จากผู้ป่วยล้น สี่พัน เตียง
วันนี้เหลืออยู่พันกว่าเตียงนะครับ
ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนเทอร์โมมิเตอร์ครับเป็นประหลอดวัดไข้นะครับ
ถ้าล้นก็แสดงว่าเราแย่ล่ะ แต่ถ้ามีเตียงเหลือ
ก็แสดงว่าตอนนี้ มันมีการรองรับผู้ป่วยได้ระดับหนึ่ง
วันนี้โรงพยาบาลสนามบุษราคำจาก สี่พัน เตียงใช้ไปพันกว่าเตียง
แล้วก็ทราบมาว่าโรงพยาบาลสนามอื่นในเขตกรุงเทพมหานคร
หรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลทั่วไปในเขตกรุงเทพมหานคร
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลภาครัฐหรือภาคเอกชน
ก็มีเตียงที่เปิดเพิ่มมากขึ้นนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับ
ลดการ การที่เรามีโรงโรงพยาบาลสนามลด ยกระดับเช่นนี้
ก็เป็นการช่วยให้ ลดจำนวนการเสียชีวิตนอกสถานพยาบาล
ในเขตกรุงเทพมหานครได้เป็นจำนวนมาก
ก็ต้องขออภัยที่มีปัญหา อยู่ระดับหนึ่งในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์
ของเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
ท่านประธานครับ ที่กับผมได้กราบเรียนชี้แจงมาทั้งหมดนี้
ก็หวังว่าท่านได้เห็นคงได้เห็นว่าผมเนี่ยไม่เคยอยู่นิ่งเฉยครับ
เพื่อให้เกิดความพร้อมต่อสถานการณ์
กระทรวงสาธารณสุขไม่ชอบใช้คำว่าการสั่งการ
ครับ เขาบอกขอให้แค่บอก เขาก็พร้อมที่จะทำแล้วครับ
ถ้าเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพพี่น้องประชาชน เพราะฉะนั้นในกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย
ผมก็จะบอกว่าขอให้ ท่านได้ทำนั่นท่านได้ทำนี่ พี่น้องข้าราชการเพื่อนร่วมงานของผมทุกคนที่กระทรวงสาธารณสุข
ก็จะ ทำทันทีครับไม่มีการรำมวย ถ้าผมไม่มีความสำนึกแห่งความรับผิดชอบ
ผมก็เพียงขึ้นมาบนนี้แล้วก็บอกว่า มีสบคแล้ว ผมไม่มีอำนาจแล้ว
สั่งการอะไรไม่ได้ อำนาจอยู่ที่สบคหมดแล้ว ผมไม่เกี่ยวข้องแล้ว
แต่บังเอิญคำว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มันมีความหมายมากกว่านั้น
และผมก็คิดว่าการที่ผมได้มีโอกาสมาอยู่ที่กระทรวงนี้
ผมมั่นใจว่าความสามารถของผม น่าจะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์
ให้กับสถานการณ์โรคระบาดนี้ดีขึ้นมาได้ ถึงแม้ว่าบทบาทและอำนาจหน้าที่ของผม
ถูกจำกัดไปบ้างตามประกาศของสบค ก็เป็นเรื่องเฉพาะนโยบายที่จะต้องมาร่วมกันบูรณาการกับ
หน่วยงานอื่นๆในเรื่องของโควิด แต่ความเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ผมยังสามารถทำงาน ที่เป็นภารกิจประจำของกระทรวงสาธารณสุขได้อย่าง ราบรื่นครับ
ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากท่านนายกมนตรีและคณะมนตรีทุกคน ผมยังสาม
ผมยังได้ผลักดัน ให้มีการบรรจุ ลูกจ้างสาธารณสุขด่านหน้า ให้ได้เป็นข้าราชการประจำ
ถึง สี่หมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ ตำแหน่ง เพื่อให้พวกเขาได้มีความมั่นคงในชีวิต
จะได้ จะได้อยู่รับ ราชการเพื่อจะได้ไปดูแลผู้ป่วยให้ดี
ผมได้เสนอคณะมนตรีซึ่งก็ได้รับการอนุมัติเป็นอย่างดี
เพื่อเพิ่มค่าตอบแทนให้พี่น้องอสม อีกเดือนละห้าร้อยบาท
จนกว่าสถานการณ์ระบาดจะกลับสู่สภาวะปกติ เป็นค่าตอบแทนการเสี่ยงภัยของพวกเขา
ซึ่งพี่น้องประชาชนก็คงได้เห็นว่าพี่น้องอสมมีทั้งเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่
มีทั้งเจ็บป่วยจากการปฏิบัติหน้าที่ แต่พวกเขา ไม่เคย ย่นย่อ
ไม่เคยท้อต่อหน้าที่ของเขานะครับทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ในการช่วยเหลือให้ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยได้เดินหน้าต่อไปท่ามกลางสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ได้ให้การสนับสนุนให้ความเห็นชอบในทุกๆเรื่อง
ที่ผมได้ร้องขอ ในเรื่องของการสาธารณสุข ทั้งเรื่อง เพิ่มค่าเสี่ยงภัยแพทย์
พยาบาลเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่ต้องเผชิญความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ
จากการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด นอกจากนี้ผมยังได้ เร่ง และสนับสนุน
ให้ทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ ผลิตยาเวชภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ในประเทศไทยของเรา
ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้า
ท่านจะเห็นได้เลยครับว่าในช่วงหลังนี้
เราไม่เคยมีปัญหาการขาดแคลน เวชภัณฑ์ปัจจัยเหล่านี้เลย
ถึงแม้ว่าการเพิ่มขึ้นของผู้ป่วย
มีจำนวนมากขึ้นเป็นร้อยร้อยเท่า
นอกจากนี้เราได้รับความช่วยเหลือ

จากภาคเอกชนทุกภาคส่วน
ทั้งในและนอกประเทศ
ดึงเข็มฉีดยาได้สิบเข็มครับ
ในการฉีดให้กับคนหนึ่งคน
แต่ผมให้คนไปวัด

ปรากฏว่าขวดที่เขาบรรจุมาเนี่ย
เราควรจะดึงได้ทั้งสิบสามเข็มด้วยซ้ำครับ
ไม่ใช่สิบเข็มตามที่เขากำหนดไว้หน้าสลาก
แต่ว่าเราก็ไม่ไปเล็งผลเลิศขนาดนั้นหรอกครับ

ผมก็เดิน ไปทุกที่นะครับ
เดินไป หาคุณพยาบาลคุณเภสัชกร

เนี่ย ขอให้เขาทำให้ได้สิบสองเข็มต่อขวด

ดันเจ้าหน้าที่ ลงโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์มากมาย
ว่าผมตั้งใจ จะลดคุณภาพการฉีดวัคซีน แต่สุดท้ายครับ
แม้กระทั่งองค์การอนามัยโลกเขาก็บอกว่าทำได้
ขออย่าให้ผสมกันข้ามขวดกันแล้วกัน จนเดี๋ยวนี้
เวลาผมไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาล ของกระทรวงสาธารณสุข
เวลาเจอคุณพยาบาล เขาก็โชว์ถาดที่ดอวัคซีน สิบสอง เข็ม
มาให้ผมเขามีความภาคภูมิใจเขามีรอยยิ้ม
เพราะว่าสิ่งที่เขาได้ทำสามารถประหยัดเงินงบประมาณของแผ่นดินนี้ได้ถึง
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท แต่นั้นไม่สำคัญหรอกครับ
เพราะว่ามันมีความสำคัญมากกว่านั้นอีกก็คือ เราสามารถครอบคลุมพี่น้องประชาชน
จากการรอเพิ่มได้อีกสองเข็มต่อขวดเนี่ย ครอบคลุมพี่น้องประชาชนได้เพิ่ม
อีกกว่าห้าล้านคน นอกจากนี้ผมก็ได้ให้มีการเพิ่ม
ประสิทธิภาพระบบกู้ภัย ของระบบ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
เพื่อให้มีการรับส่งผู้ป่วยโควิด ไปด้วยความรวดเร็ว
และในฐานะที่ผม เป็นประธาน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
หรือสปสช ผมก็ได้เห็นชอบ อนุมัติร่วมกันกับคณะกรรมการทุกท่าน
ให้จัดสรรงบประมาณเพื่อให้ครอบคลุมค่าใช้จ่าย
ให้แก่ผู้ป่วยโรคโควิดในทุกรูปแบบของการรักษา
ไม่ว่าจะรักษาที่บ้าน ที่โรงพยาบาลที่ฮอสปิเตล หรือที่ใดก็ตาม
ไม่ว่าจะเป็นของรัฐหรือของเอกชน ผมก็เร่งรัดให้ อย.ครับ
ให้ขึ้นทะเบียนยาขึ้นทะเบียนเวชภัณฑ์ทุกชนิด
ที่เกี่ยวข้องกับการมาใช้เพื่อสถานการณ์โควิด
ให้รวดเร็วอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน แล้วผมก็มีนโยบาย
ล่าสุดเนี่ยนะครับ ให้ระบบการสาธารณสุขของไทย
ยอมรับการตรวจหาเชื้อ ที่ใช้อุปกรณ์แบบ เอ ที เค
หรือ Antigen Test Kit นะครับเพื่อสามารถทำให้
เราให้พี่น้องประชาชนได้รับการ ตรวจ อย่างรวดเร็วขึ้น

ได้ทำการจัดหาให้กับพี่น้องประชาชน
เพื่อความสะดวกในการตรวจหาเชื้อ เขาจะได้
ทราบว่าเมื่อเขามีเชื้อเขาควรจะปฏิบัติตนอย่างไร
ผมต้องกำกับควบคุมกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
และกระทรวงคมนาคม ผมก็ได้ประสานกับรัฐมนตรีเจ้ากระทรวงทั้งสองท่าน
ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ
ขอให้ท่านได้ช่วยสนับสนุน ภารกิจของกระทรวงสาธารณสุข
เพื่อพี่น้องประชาชน ท่านพิพัฒน์ท่านก็ยก
อาคารกีฬานิมิบุตรที่ผมกราบเรียนเบื้องเบื้องต้นนี้แล้วนะครับ
ให้มาเป็นศูนย์แรกรับ ในขณะเดียวกัน
กระทรวงสาธารณสุขก็ สนับสนุนภารกิจของกระทรวงท่องเที่ยว
เพื่อนำไปเพื่อนำวัคซีนไปใช้ในการ
เปิดโครงการภูเก็ตและสมุยแซนด์บ็อกซ์ เพราะว่าสองที่นี้
ตอนนี้คือห้องรับแขกของประเทศไทยครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ท่านศักดิ์สยามชิดชอบ เมื่อหารือกัน
ท่านก็ได้สั่งการให้การรถไฟแห่งประเทศไทย
อนุญาตให้ สถานีกลางบางซื่อมาจัดตั้งเป็นศูนย์ฉีดวัคซีน
ให้กับองค์กรให้หน่วยงานต่างๆตลอดจนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเสี่ยง
ให้เขาได้รับวัคซีนเพื่อแบ่งเบาภาระการฉีดวัคซีนของกทม.
จนถึงวันนี้ฉีดไปมากกว่าหนึ่งล้านสามแสนคนแล้วครับ
นอกจากนี้ ท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็ยังได้สนับสนุนยวดยานพาหนะ
สำหรับการนำผู้ป่วยออกจากกรุงเทพมหานคร
กลับไปรักษาตัวยังภูมิลำเนา ทั่วประเทศอีก สองแสนกว่าคนครับ
ซึ่งเป็นการแบ่งเบาภาระเป็นการกระจายความแออัดของผู้ป่วย
และของโรงพยาบาลต่างๆในเขตกรุงเทพมหานคร
ทำให้ประชาชนเข้าถึงระบบการรักษาได้มากขึ้น
สิ่งที่ผมได้กราบเรียนมานี้ครับ
ถ้าไม่มีการวางแผนล่วงหน้ามันเกิดขึ้นไม่ได้หรอกครับ
มันเกิดขึ้นได้ก็เพราะทุกฝ่าย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะแพทย์ ของกระทรวงสาธารณสุข
ได้เข้าใจถึงปัญหาแล้วนำมาหารือร่วมกันในหมู่คนทำงาน
มาหาแนวทางปฏิบัติ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วย
แล้วก็ดำเนินการให้มันเป็นผล ทุกอย่างต้องมาจากความตั้งใจครับ
มาจากความใส่ใจ ในสุขภาพที่ดีของพี่น้องประชาชน
ผมมั่นใจครับว่าผมไม่ได้เพิกเฉยหรือปล่อยปะละเลย
ต่อภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของผมตามข้อกล่าวหา ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ท่านประธานครับ ผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมได้ดำเนินการไปทั้งหมด
ที่ผมได้กราบเรียนมานี้ มันเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรมได้
เพราะท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
มีความเข้าใจ แล้วก็ให้การสนับสนุนข้อเสนอของกับผม
ในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ที่เป็นการลดความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
นโยบายและข้อสั่งการของกระผมทั้งหมดได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดียิ่ง
จากเพื่อนข้าราชการของกระทรวงสาธารณสุข
สิ่งตรงนี้เป็นข้อพิสูจน์ได้ครับว่าการที่กระผมได้รับการสนับสนุน ใน
ในข้อเสนอทุกอย่างจากหัวหน้ารัฐบาล และได้รับการตอบสนอง
ข้าราชการประจำ มันต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ
มันต้องเป็นสิ่งที่เหมาะสม มีความจำเป็นอันควรแก่เหตุ
มันจะต้องผ่านการวางแผนที่รอบคอบมีการประเมินสถานการณ์
ด้วยความตระหนักรู้ ไม่ผิดมาตรฐานทางจริยธรรม
ไม่ได้ทุจริตต่อหน้าที่ ไม่ได้ขาดความรู้และภูมิปัญญา
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในเอกสารญัตติ ที่กล่าวหา
ว่าผม ขาดความรู้และภูมิปัญญา
ผมไม่ได้ขาดความรู้และภูมิปัญญาครับ
ผมเลือกปฏิบัติในสิ่งที่ตนเองเข้าใจ
และมอบหมายให้ผู้ที่มีความรู้ความสามารถในแต่ละด้านได้ช่วยกันทำงาน

ไม่ได้เป็นการคุยโม้โอ้อวด
ไม่มีการใช้อำนาจที่ขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือการใช้กฎหมายใดๆในทางมิชอบ
และเกินขอบข่ายอำนาจที่ผมมีอยู่
ผมไม่ได้บริหารงานผิดพลาดจนกระทั่งทำความล้มเหลว
ให้กับระบบการสาธารณสุขของประเทศไทย
ไม่เคยแม้แต่น้อย ที่จะคิดมุ่งกอบโกยผลประโยชน์ใดๆ
ท่ามกลางความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ตามข้อกล่าวหาที่พรรคร่วมฝ่ายค้านได้จงใจ
ทำให้ประชาชน เกิดความ เข้าใจผิดต่อการปฏิบัติหน้าที่ของผม
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน
จะเข้าใจในการตอบโต้ข้อเก่าหาเหล่านี้
และอยากขอความกรุณา เพื่อนสมาชิกพรรคร่วมฝ่ายค้านว่า
พวกเราหยุดเอาโควิดมาเล่นการเมืองนะครับ
พี่น้องประชาชนเขามีความเดือดร้อนกันอยู่
ถ้าเรามาร่วมช่วยการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนก่อน

อย่าไปโชว์ภาพโชว์รูปความเดือดร้อน ความเจ็บป่วยความตาย
มันเท่ากับเป็นการไปซ้ำเติมพวกเขา
ซ้ำเติมครอบครัว และซ้ำเติมผู้ที่กำลังเจ็บป่วยอยู่
ให้กำลังใจเขาถูกบรรทอน
พวกเราต้องชนะโควิดก่อนครับ
ระบบทุกระบบถึงจะรุดหน้าเติบโตเติบเติบโตต่อไปได้
บ้านเมืองก็จะได้สงบสุข มีความก้าวหน้า

พวกเรามีหน้าที่หลักเหมือนกันทุกคนก็คือสร้างประโยชน์สุข
ให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนทุกวันทุกเวลา
ต่อไป ผมขออนุญาตท่านประธานชี้แจงเรื่องวัคซีนครับ
ใกล้จบแล้วครับ ท่านประธานครับ
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเราได้เริ่มเตรียมเรื่องวัคซีนตั้งแต่
มีการระบาดใหม่ใหม่แล้วครับ ผมมอบให้สถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ติดต่อกับสถาบันวิจัยต่างๆทั้งในและนอกประเทศ
เพื่อหาวิธีร่วมพัฒนา หรือไปรับเทคโนโลยี นะครับ
มาพัฒนามา จัดวัคซีนให้กับประชาชนคนไทย
ให้เขาไปติดต่อบริษัทผู้ผลิตวัคซีน ทุกแห่งที่มี
เพื่อ จัดซื้อจัดหามาให้ประชาชนให้เร็วที่สุด
และได้ คำนึงถึงความจำเป็นของการพึ่งพาตนเอง
ก็ได้ไป ให้การสนับสนุนการพัฒนาวัคซีน
ให้กับคณะแพทยศาสตร์ คณะเภสัชกรรมศาสตร์
ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและอีกหลายแห่งนะครับ
ภาคเอกชนก็มี ให้ดำเนินการพัฒนาวัคซีน
ในของในส่วนของคณะแพทย์และคณะเภสัชของจุฬาเนี่ยเขาพัฒนาวัคซีน เอ็ม ไอ
แล้วก็พัฒนาวัคซีนแบบโปรตีน subunit base ที่ใช้ใบยาสูบ ทำการทดลอง เอ่อ
ให้เป็นวัคซีนนะครับการทดลองก็มีความก้าวหน้ามาโดยลำดับ
และเชื่อว่าจะประสบผลสำเร็จครับนำมาใช้ได้อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ
นอกจากนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องจัดหาวัคซีนที่มีคุณภาพที่ดีครับ
มีมาตรฐานการผลิตระดับโลกมีประสิทธิผลในการลดการติดต่อ
ป้องกันการป่วยหนัก และเสียชีวิต และที่สำคัญที่สุดครับ
จะต้องมีความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน หลักการนี้มันจะต้องอยู่ไปตลอด
พี่น้องประชาชนคนไทย จะต้องได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด
ตามข้อกำหนดของทางการแพทย์และการสาธารณสุขที่ได้กำหนดไว้
ภายในสิ้นปีนี้นะครับ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้โดยทั่วหน้า